สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ฝนธนสุนทร
ถึงจังเล ยค่ะมากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคิดถึงเหมือนกัน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์ แม่ไม่ได้มาก็เลยแบบแต่งเพลงมาค่ะ
จริงหรือ อะอันแน่นะ ใช่จริงสิ อ๋อแน่สิเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ อะอะมา
มานี่เตรียมเพลงมาฝากจริงๆ งั้นอยากฟังขอสดับรับฟังหน่อยครับ
มาดูคู่กัด สะบัดข่าวกับเราวันนี้ มีข่าวดีดี ม่วนม่วนฮาฮา มาฝาก
จากเราสองคน มีฝนมีอาม
ครับ เปิดดูนะจ๊บทางช่องไทยรัฐทีวี
มาดูนะจ๊ะ โอ้ยน่ารักน่ารักขอบคุณพี่ฝนมากเลยนะครับ
อุตส่าห์เอาเพลงดีมาให้เราได้ขับกล่อมมาฟังกันแบบนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้เลยมีของรางวัลดี
มาให้กับคุณผู้ชมเพียงแค่ทำกับกติกาของเรา
คุณผู้ชมฮะตอบกันมาผ่านช่องทางไลน์นะ

หรือว่าด่ากลับเป็นภาษาอะไร
เพราะฉะนั้นต้องฟังให้ดีๆนะคะคำตอบอยู่ในข่าวข่าวนี้ค่ะ
ได้ตั้งห้าร้อยไม่เอาเหรอคุณผู้ชม
ถ้าอยากได้นะครับก็รีบแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ส่งคำตอบมาผ่านทางช่องทางไลน์
และผมย้ำนะฮะอย่าลืมแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ด้วย
เผื่อเป็นผู้โชคดีเราจะได้ติดต่อกลับไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอบให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วคุณจะได้รับรางวัลค่ะ
มาที่ข่าวแรกไปดูรักขมของตาเสากับยายแสน
โอ้โห ทะเลาะกันแต่ก็อยู่กันมาก็นานแล้วนะ

ตายายเนี่ยอายุทั้งคู่เจ็ดสิบกว่ากันแล้ว

นั่นน่ะสิมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
สุดท้ายนะครับตาแสนตาเสา

ดูพื้นที่นาตรงนี้แล้วดูให้ดีว่ากำลังหามใครลากใครไป
นั่น ค่ะ นี่คือตาเสาฮะ ตาเสาแสงไพบูลย์อายุ

โดนตีตีหัวครับ

เจ้าหน้าที่รีบช่วยส่งตัว
ตาเสาเนี่ยไปโรงพยาบาลกบินบุรีก่อนเลยนะครับ

ถามคนที่เขารู้เหตุการณ์และเป็นผู้ลงมือเองดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณยาย ยายแสน ยายแสนแสงไพบูลย์อายุเจ็ดสิบสามปีภรรยาของผู้บาดเจ็บนั่นแหละ
ก็ยืนรอให้การกับตำรวจเธอบอกว่าเธอนี่แหละเป็นคนฟาด
ตาเสาบาดเจ็บแล้วก็สลบแล้วก็ชี้ให้ตำรวจดูนี่
เห็นกระท่อมหลังนี้ไหม แต่ก่อนมันก็เป็นกระท่อมน้อยกลอยใจเอาไว้นั่งบังแดด เห็นค่ะ
แต่กระท่อมนี้โดนเผา โดนเผาโดยตาเสา
จะไปเผาบ้านจะเผากระท่อมสุดท้ายเผาได้แต่กระท่อมแล้วถามหน่อยทำไมตาเสาแกโมโหล่ะ ตา ค่ะ
เสานะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมาโวยวายแล้วก็จุดไฟเผากระท่อมแล้วก็บอกว่าเมียของเขาน่ะก็คือ
ทะเลาะกันแล้วลงไม้ลงมือทำร้าย
ค่ะ อ่า ยายแสนก่อนนะ ทีเนี้ยยายแสนแกบอกว่าไม่ไหวแล้วจริง
สุดท้ายคว้าไม้มาได้ท่อนหนึ่งนี่ตามภาพตีโบ๊ะเข้าไป
ไม่แน่ใจเหมือนกันโดน อะไรบ้างแต่ที่ แน่ๆได้แผลอย่างหนึ่งคือหัว แตกครับ โอ้โฮโอ้โฮ หัว
สุดท้ายโอ้ยสลบลงไปแบบนี้
ทางด้านคุณตาก็ไปโรงพยาบาลใช่ไหมส่วนคุณ ยายก็ยืนรอมอบตัวแล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟัง ค่ะ
ทะเลาะกันขนาดนั้นเลยไหมแล้วสรุป
ถึงขั้นหัวล้างข้างแตกยายยายแสนจะยังทนต่อไหม

ก็บอกเลยบอกยายบอกแล้วแต่กี่ตอนที่ประกาศนั้นยายก็บอกว่า
อยู่ไผอยู่มันแล้วมึงก็บ่ต้องว่ากู
ขอโทษนะ เดี๋ยวมึงก็บ่ต้องว่ากูเป็นเมียมึง
แล้วกูก็ได้ว่ามึงเป็นผัวกูคือว่าให้อยู่ไผอยู่มัน
กูสิเป็นจังได้กูสิไปจังได้เรื่องของกู
คือบ่ไปสนกันให้อยู่ไผอยู่มันแล้ว ก็บอกจังสั่นแล้ว
แต่ว่ามันหันบ่เลิกบ่ลา
ยายบอก ส่วนคนนี้นะครับก็คือนายธนสรแสงไพบูลย์ลูกชายครับ
ก็บอกว่าเอ้าทั้งพ่อทั้งแม่ปกติก็มีเรื่องทะเลาะกันบ้างอะเนาะ
หลักคือพ่อนี่แหละชอบไปหึงแม่บ่อย
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยเกิดเหตุมาแล้วครั้งหนึ่ง
ซึ่งตัวลูกเองก็ห้ามไม่ได้

ลูกร่างกายพิการครึ่งซี่ครับ
ไม่มีแรงก็เลยไม่มีแรงที่จะไปห้ามปรามอะนะ
ก็อยากจะอยากจะฝากบอกไปยังคุณพ่อ

ค่อยพูดค่อยจากับตัวคุณแม่นะครับ

ไปดูหน่อยว่าล่าสุดอาการเป็นอย่างไร

ตอนนี้ตาเสายังคงนอนรักษาตัวอยู่
ที่ตึกศัลยกรรมชายโรงพยาบาลกบินบุรี

เขาบอกว่าต้องเจาะเลือดออกจากปอดเบื้องต้นก่อน

สรุปสุดท้ายตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ยังไงก็ค่อยพูดค่อยจากันเนาะ
สึกว่าคุณยายก็สวยด้วยนะ

แต่อย่างนี้อยู่กันมาก็ตั้งนานแล้วนะ

ฝากบอกสามีทั่วประเทศด้วยนะคะ

ก็คือเหมือนพยายามจะนั่นแหละแก๊งคอร์เซนเตอร์ก็พยายามที่จะโน้มน้าว

แล้วเขาตอบกลับเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้อะ

ชื่ออะไรนะคะ สีห้องครับ ดีห้องนะคะ สีครับ
สี สี สีห้อง
ครับ นามสกุลค่ะ ทำดีครับ ขำดีนะคะ คือตรงนี้ค่ะคุณลูกค้ามันเป็นส่งออกนอกประเทศเนาะเป็นจะส่งไปที่เมืองไทเปประเทศไต้หวันนะคะ ครับ โอ้ยยังไกล
นะคะ อู้เมืองก็ฮะ อู้เมือง

นี่ มันแป๊บเดียวเองนะ
แป๊บเดียวเลยโดนกลับเลยอะสิ

เขาบอกอะไรนะอู้เมืองอู้เมือง

ก็เลยตอกกลับเป็น

นั่นคือภาษาอะไรคุณผู้ชมรู้แล้วนะ

คลิปนี้นะคะมีความยาว สี่ นาที

แก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยเขาก็บอกว่า
พัสดุของลูกค้าเนี่ยที่ส่งออกไปไต้หวันเนี่ย

สายคอไม่ดีแล้วนะฟังบรรเทศ

เฮาบ่เคยส่งไปไกลขนาดนั้นนะ

กับน้ำปูนะไปลำปางกับลำพูนเท่านั้นนะเจ้า

รู้แล้วแหละว่าโดนลูกค้าหลอกแล้ว
ก็เลยตอบกลับเป็นภาษาเหนือเลยจ้า
รู้อีกแล้วนะคำตอบมาอีกแล้วนะรีบตอบมา
อ้าวรีบตอบมานะคะโอเค

ผมเชื่อว่าทุกวันนี้เนี่ยเราก็คงจะพอรู้มุกกันอยู่แล้ว

ไม่งั้นโทรมาก่อกวนไม่ไหวจริงครับ

ใครที่รับมือไม่ได้ก็อาจจะโดนหลอกนะคะ

แก๊งคอร์เซนเตอร์ตอบกลับด้วยภาษาอะไร

อะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยไม่รู้จะไปแข่งกับเขาดีไหม
เขามีการจัดการแข่งขันดื่มเหล้าขาว

ฝนมีคนส่งไปอยู่
แต่อย่างนี้ฟังดูเหมือนอาจจะเป็นเรื่องเล่น
แต่เขามีคนฝากเตือนว่ามันอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ

ที่อยู่ในอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิ
ประกาศประกาศรับสมัครผู้ที่ชื่นชอบจวดเหล้าขาว
พวกดื่มเหล้าขาวนั่นแหละให้มารวมตัวแข่งขันกัน
แล้วได้ของรางวัลกลับไปอีกอย่างก็คือเหล้าขาวขวดเล็กอีกสองรัง

ผมว่า ตับแข็งกันพอดี

มันแข็งจนถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้นะ
เขาบอกว่านี่การจัดงานครั้งนี้เขาจัดครั้งแรก
และจะมีขึ้นในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้
จะเริ่มแข่งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วง

ยาวไปจนถึงเที่ยงคืน

โอ้โห ถามคำดิ มีมะขามเปียกไหม อ๋อกับแก้มคือมะ
ขามเปียกกับเกลือ
เอาพูดก็เปรี้ยวเลยเชียว
เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าจะปิดรับสมัคร
เวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ห้าตุลาคมนี้
เรื่องของเรื่องเขามีกติกาด้วยนะพี่ฝน

ผู้เข้าแข่งขันต้องเริ่มดื่มเหล้าขาวสี่สิบดีกรี

แล้วใครอาเจียนก่อน

แล้วหากเหล้าเข้าปากแล้วพ่นออกมา

และหากถึงเวลาแล้ว
ไม่มีใครอาเจียนออกมาคือเรียกได้ว่ายืนระยะกันได้
เอางี้ถ้าเกิดหาผู้ชนะไม่ได้
เขาจะวัดด้วยอะไร

คะแนนเท่ากันตัดสินด้วยลูกได้เสีย

ถ้าดื่มเยอะไปมันอันตรายถึงชีวิต
เพราะว่าเราไปถามนายแพทย์สกลด่านพักดี
ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตแพทย์
แล้วก็เป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลชายภูมิ
ท่านมาเตือนเองเลยนะเพราะท่านอยู่ที่ชายภูมิไง

ใครจะไปร่วมสนุกไปแข่งขันไอ้รายการนี้เนี่ย
ระวังไว้เถอะได้รางวัลมามันจะไม่คุ้มกับชีวิต
ถูกต้องมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างมากนะครับ
ถ้าดื่มมากเกินไปอย่างแรกเมา
อย่างที่สองมากเกินไปหมดสติสลบไปเลย
และอย่างที่สามมันอาจจะทำให้ระบบภายในร่างกายของเราล้มเหลว
ก็คือหยุดหายใจตายเลยนะครับ

หรือถ้าหากไม่ตายแต่ดื่มเหล้ามากไป
กระเพาะอาหารทะลุได้มันก็เคยมีมาแล้วนะครับอย่า
อย่าได้เสี่ยงกับเหล้าขาวนะครับ
ผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะใครที่จะชอบดื่มผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่มันต้องมีความพอดี
ใช่ค่ะมีอย่างอื่นขาวให้ดื่มอยู่นะ
ใช่อะไรครับ นมค่ะดื่มนมดีกว่า อ่าสีขาวเหมือนกัน ดี
ทุกวันเลยมีแคนเซียม
พูดถึงเรื่องนมเนี่ยเราอยากไปสะบัดข่าวอีกข่าวหนึ่งจังเลย
เรื่องอะไรครับ น่ารัก สะบัดข่าวเด็กใช่ไหม น่ารัก ในช่วง ใช่แล้ว
งั้นไปติดตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
เป็นยังไงล่ะ ยกมาทุกเกจิอา
จารย์เลยจะบอกให้เอาเขาเริ่มสอบกันแล้วนะนอกจากจะตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ

พึ่งศัยศาสตร์แบบว่าอย่างเต็มที่เลยคุณครูแจกข้อสอบแล้ว

แล้วดูพี่ฝนพี่ฝนเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนหันมาดูแล้วบอก เพื่อนหัน

ขอฉันขอฉันขอบ้าง ขอลอกเหรอ?

แต่ขอสักองค์สิ ขอมาบูชาด้วยสักองค์

ทุกคนก็มองกันใหญ่เลยสำหรับเพื่อนๆเนาะ
เขาก็แบบว่าเฮ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ

มันจะเกะกะเพราะว่าเราต้องใช้โต๊ะตรงนั้นในการวางข้อสอบ
แล้วก็วางตรงที่เอาไว้ใส่คำตอบ

แต่ว่าพี่ฝนแนะนำนะ ถ้ามันขนาดนี้นะ ยังไงครับ
เอาโต๊ะหมูบูชามาเลยดีกว่านะคะ

ก็ขอบคุณกับสำหรับภาพน่ารักนะคะ ครับ
มาดูเรื่องของเด็กนักศึกษารอดอ
เขาก็ต้องไปฝึกกลางแดดถูกไหม
แต่ฝึกมากไปสงสัยหน้าเปลี่ยนสีเลยครับ

เขาถ่ายได้ไหมครับ ได้ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงครับ หลังจากฝึกไป สิบเอ็ด วัน
ก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองค่อนข้างเปลี่ยนไปครับ

ไม่ครับไม่มีครีมครับลืมซื้อครีม

น้องคนนี้เป็นสีชมพูเลยอะ

เป็นไงความรู้สึกใกล้จะจบแล้ว

โอ้ยน่ารักอะ พี่อาร์มน้องจะหายไหม
เป็นอย่างนี้จริงคือเธอถ้าหากว่าดูแลหน้าดี

กลับไปอยู่ในที่ร่มหน่อย
สักพักเดี๋ยวเม็ดสีมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมได้
แต่เท่าที่ดูเนี่ยโอ้โหแสดงว่าตอนฝึกเนี่ย
กลางแดดเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยใช่ไหม ใช่

อารมณ์เหมือนกับเวลาเราไปเที่ยวชายหงชายหาดนั่นแหละ
มันก็จะ มีร่องรอยของการแบบว่าผิวไหม้บ้าง อะ ค่ะ อ่า
ยังไงขอขอบคุณภาพน่ารักนี้ด้วยนะครับ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

จะพาไปดูกีฬาที่เล่นเร็วที่สุด

One, go! เป็นไง
เป็นไงเร็วไหม เงี้ยว พี่ฝน มันก็เร็วไป เอาดูนะ
เออ เออ โอ้ เอา พุ่งไปแล้ว
ไอ้ที่นับสี่ สาม สองยังนานกว่านะ ไอ้ตอนรอนี่ยังนานกว่าเลย จริง

แต่ว่าต้องบอกนะคะว่าตอนนี้ทุกคนนะปลอดภัยนะ
ยังดีอยู่นะ ยังดีอยู่ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ
ก็คือแบบว่าดึงไปแล้วก็หล่นลงน้ำเท่านั้นเอง
ดูจริงมันก็น่าจะเพลิดเพลินสนุกดีเนาะ
สนุกดีอะใครอยากเล่นก็เชิญเลยนะคะ
ไม่อันตรายนะคะขอขอบคุณคลิปที่ใช้ชื่อว่า

แม่วันนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วนะคะพวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ

เจอกันแต่ว่าเราจะมาเร็วหน่อยนะคะ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะคะ
กับคู่กัดสะบัดข่าวเอ้ยไม่ใช่มาช้านิดนึง ครับ

แต่ว่าวันนี้เราอยากจะลากันไปด้วยภาพน่ารัก
ของเออน้องเต่าน้อย แล้วก็น้องกบน้อยที่เล่นอะไรนะเล่นสเก็ตบอร์ดกันใช่ไหมคะโอเคงั้นวันนี้
ให้มีครับ

แบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ